ถึงเวลาตะลุมบอล สิบห้า ขุนพลลูกทุ่งระดับเทพ

หากบ่มีอ้ายคือเก่า
เพราะนี่คือรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่งของร้องข้ามรุ่น

จะเป็นแชมป์กลุ่มและผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นเองค่ะ

มันมีอาการแบบยังไม่ค่อยมั่นใจ

ต้องรอดเท่านั้นเพื่อคำว่าแชมป์กลุ่ม

ฝากถึงของฝั่งสตริงด้วยนะคะ

และนี่ก็ถึงเวลาของการเดินหน้าหาแชมป์กลุ่มสอง

แรง

เรียกว่าจะต้องพยายามหาจับผิดกันเลยทีเดียว

น่าจะไม่ไกลมือเราสักเท่าไหร่ค่ะ
ไปดวลเดือดพร้อมกันณบัดนี้
สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับ
ทั้งพิธีกรสองคู่หูดูโอ

และกรรมการหูเทพฝั่งลูกทุ่ง

คุณจิ้งหรีดขาววงเทวัน
และคุณเวสป้าวงสเตอร์

จากการออดิชั่นที่ได้ผู้เข้ารอบมาทั้ง สิบห้า คน
สู่ตอนนี้รอบดวนสามเอาหนึ่ง

กติการร้องข้ามรุ่นรอบดวนเดือดสามเอาหนึ่ง
ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการออดิชั่นทั้ง สิบห้า คน
จะถูกจัดกลุ่มกลุ่มละสามคน

สู้กันเพียงคนละหนึ่งเพลง
วัดด้วยการร้องเพียงหนึ่งครั้ง
เพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่คะแนนสูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
โดยคะแนนจะมาจากคณะกรรมการทั้งสามท่านที่มีคนละยี่สิบคะแนน
และคะแนนจากโบนัสความต่างระหว่างอายุคนและอายุเพลง
ที่ทุก สิบ ปีจะได้ หนึ่ง คะแนน ยิ่งห่างเยอะยิ่งได้คะแนนมาก ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดในแต่ละกลุ่ม มาดูกันได้เลย สำหรับแชมป์รายการของเราครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ All New Isuzu Mu X
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
ยนตกรรมอเนกประสงค์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท

ใครจะคว้า All New Isuzu Mu X.
คันนี้ไปครองครับติดตามได้ในรายการของเรา

เรามีโชว์พิเศษอีกแล้วครับคุณเชียร์ครับ
วันนี้เราจะได้พบกับนักร้องที่มีวิว
ทั้งหมด ห้าร้อย กว่าล้านวิว

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณแซคชุมแพร
และเพลงคำแพง

เจ้ามีคว
ใจหมดกาย
จ้าได้คือกัน ครอง

โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือ
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางหวานแห่ลงดังก็ดักใจนาง
บ่ได้ เฮ็ดนี่ปานใดเฮ็ดนี่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองอย่างสากก็บ่อยากลาย
หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่
รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง

คนนี้ทำไมคะ หก ร้อยล้านวิว หก ร้อย
เนี่ย หก ร้อย ธรรมดา ขอบคุณมากครับ หกร้อย วิวหกร้อยวิว
น้องแซคนี่เป็นนักร้องที่ร้องเพลงช้าได้แบบสนุกเลยนะฮะเพิ่มเพิ่ม
เคยผ่านเวทีประกวดมาก่อนไหมฮะ เคยครับ
ก็ประกวดตั้งแต่อายุสิบ สิบเอ็ดขวบครับ
ตั้งแต่ขึ้นแล้วก็ครั้งแรกเลยชนะเลยครับ

วันนี้แท็กมาร้องข้ามรุ่นอะให้กำลังใจน้องๆที่กำลังแข่งขันอยู่หน่อยค่ะ
ครับก็คือต้อง
สมาธิเราต้องต้องเกินร้อยไว้ก่อนครับ

เวลามายืนอยู่ตรงนี้มันจะมันจะลดลงเอง

อีกคนนึงแล้วที่ยืนยันเรื่องนี้นะคะ

เพลงใหม่นะครับไปครับสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับผม

ก่อนที่จะไปเจอกับผู้เข้าแข่งขันในรอบนี้นะคะ

พร้อมเพลง บ่แม่นสายแปรสิพอ
แพ้กับอ้ายบ่เจ้าสิไปต่อกับอ้ายบ่
เจ้ามั่นใจส่ำใดที่เลือกอ้ายมาเป็นแฟ
ทั้งที่อ้ายก็บ่มีหยังคือกล้าเดินควงแขน
แต่งก็บ่ทันได้แต่งเงินผูกแขนก็ยังบ่มี
แต่ใจฮักจริงสิกินได้อยู่ตี
โอ้วาสนา อายบ่มี
โอ้ว่าฮักเจ้าอีหลี
บ่แม่นว่าสายเปย์สิพร้อมแพ้กับอ้ายบ่เจ้า
สิไปต่อกับอ้ายบ่ลา
ถ้ามั่นใจให้เฝ้าก่อนใจมา
ที่หน้าบัญชีใจ
บ่แม่นสายเปสิทุ่มเททั้งกายใจ
กุมมือเจ้าไว้ลมหายใจ
คือเจ้าสิอยู่สิตาย
อ้ายสัญญาว่าฮักเจ้าสิฮักเจ้าผู้เดี
สิอยู่สิตายให้สัญญาว่าหากเจ้า สิหากเจ้าผู้เดียว Yeah! เปิดสนามกับศิลปินลูกทุ่งอินดี้ระดับเทพไปแล้ว ก็ได้เวลาดวลเดือด
กับการหาแชมป์กลุ่มสอง เป็นกลุ่มหญิงล้วนอีกหนึ่งกลุ่มครับ

ยังเป็นสายแดนทั้งสามคนเลย
นี่คือร้องข้ามรุ่นกับรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
และนี่คือการค้นหาแชมป์กลุ่มสอง
กับกลุ่มด่วนที่บอกว่าวัดกันไม่ได้แค่เรื่องเสียง
แต่ต้องมีลีลาเสน่ห์ที่เหนือกว่าเท่านั้น
เพลงของหนูเนี่ยน่าจะทำคะแนนได้ดีมาก

แชมป์สายนี้มันก็น่าจะไม่ไกลมือเราสักเท่าไหร่ค่ะ
กับตัวแชมป์กลุ่มที่มีแค่หนึ่งใบเท่านั้น เจ๋งสุดรอด
ใครจะคว้าตั๋วใบนี้ไปครอง รู้กันนะบัดนี้
ความมันและความสนุกในวันนี้
ถ้าพร้อมแล้วเจอกับสามสาวได้เลย มาเลย
มาเลย

กำลังจะบอกเป็นเกิลกรุ๊ปก็บอกไม่ได้

คนแรกอีกทีนะฮะน้องโยเกิร์ตกุลนิดครับ

ต่อมาค่ะ นิ่งสุพรรษาค่ะ
ครับผมครับน้องปูนิ่มกัมตนาท

ได้ข่าวว่าเตรียมเพลงแดนมาเต็มที่เลยวันนี้
จริงเหรอวันนี้คือสามคนจะมาในเพลงแดนซ์กันหมดเลยเหรอ?

เตรียมเปิดศึกดวลเดือดกับสามสาวสามสไตล์
ที่เก่ง เจ๋ง คู่คี่จนคุณไม่อาจคาดเดา
สำหรับสายแดนที่เจอในวันนี้
ทั้ง สาม คนคือบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายอยู่ในรายการนี้ค่ะ ต้องคิดมาแล้วว่า
แต่ว่าสำหรับใครที่จะได้ร้องก่อนนั้นคือ

รู้สึกว่าอยากเดินทางสายกลาง อยากอยู่กลางๆ
อยากได้คนสุดท้ายอยากร้องคนสุดท้ายเลย

และผู้โชคดีที่ได้ร้องก่อนคนนั้นก็คือ

ต่อด้วยน้องโยเกิร์ตกุลนิดครับ

งานนี้ขอเปิดสงครามกันด้วยสาวมหัศจรรย์
ที่เทพทั้งเสียง เทพทั้งเต้น อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมา
จนกรรมการต้องตาลุกวาวในรอบออดิชั่น
และกดดันให้คู่แข่งต้องขนลุกสู้
งานนี้เธอจะงัดขุมพลัง
และเล่ห์เหลี่ยมไหนมาต่อกร
เอาล่ะ นิ้ง ค่ะ
วันนี้เพลงที่ใช้เห็นบอกเป็นแบบแขก

Original เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งทำให้เธอนั้นมีคะแนนพิเศษไปสามคะแนนเลย

ยังคงคอนเซปต์เพลงเต้นอย่างต่อเนื่อง
แถมด้วยการพ่วงคะแนนพิเศษไปมากถึง สาม คะแนน
ซึ่งวันนี้นิ้งก็ทำการบ้านทำโชว์มา

ทางด้านการร้องการโชว์ก็ไปฝึกด้านการร้องมา

เป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนชื่นชอบ

เธอจะมีหมายตายหมายไหน
ออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้
เพลงนี้ยากตรงที่ข้างหลังมันจะเป็นแบบเสียงสูง
คือถ้าทำไม่ดีก็อาจจะพลาดได้เลยค่ะ
ตอนที่หนูทำหนูไม่พลาด

กดดันไหมก็กดดันนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแรงฮึด
จบโชว์หนูแล้วพี่ๆสองคนน่าจะมีแอบกังวลนิดหน่อยค่ะ
แชมป์สายนี้มันก็น่าจะไม่ไกลมือเราสักเท่าไหร่ค่ะ
และบูให้ได้คะแนนสูงเฉียดฟ้า

แชมป์สายนี้มันก็น่าจะไม่ไกลมือเราสักเท่าไหร่ค่ะ
ยามลม

จวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุข

ชวน ห่างก็สุดคร่ำครวญหนาวลม
กลับหวนรักไกลกัน คำคน

ฉันยังคงจำรัก
กรักใครฝากคำมา
จำนั้นแต่คนกลับลืมคำไม่จดไม่

ให้มันคอยน้
อนยังละเมอ

ใด
วอนลม

พัดพาคู่รักของข้าคืน
จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาว
สวงใน แล้ว
ลาลาลาลาลาลา
อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่น
หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน
พี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์
จงเอ็นดูใจ
ใครเฝ้าลงคอย
วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน
ลาลาลาลาลาลาลา อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่น
หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน
ที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์
ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้

ออกแบบเองป่ะคะ ค่ะก็คิด

YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จริงเห รอแต่เมื่อกี้
ตอนแรกดูเพลินๆนะ นี่นึกว่าแม่น้ำหนึ่ง
แล้วนะ อันนี้แม่น้ำนิ้ง น้องน้องสาวแม่น้ำหนึ่ง นู่นนู่นนู่นอะต้องมาดูคะแนนว่าวันนี้สายแดนซ์นะคะ

วันนี้มาครบนะคะเพราะว่าตอนออดิชั่นเนี่ย

แต่อันนี้มันมีคือเพิ่มการร้อง

มีท่อนประหารที่ค่อนข้างโหดเหมือนกัน
แต่ว่าเราต้องยอมรับนิดนึง

พลังมันจะบั่นทอนเรานิดนึง

ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำอยู่ได้โชว์

ถือว่าสุดยอดมากใน
ในเรื่องผมผมดูเพลินมาก

เนาะเราเราก็น้อยคนที่จะได้เต้น

ขอบคุณค่ะ

เยาวชนหรือลูกๆหลานๆของเราเนี่ย

มันเต้นไปด้วยทำได้ขนาดนี้ผมชื่นชม
ยังไม่แสดงฤทธิเดช

ลาลา อะไรของเขาเนี่ย

คือเพลงนี้คือไม่ไม่กังวลการร้อง

อย่างเดียวครับจิกคำให้หน่อยให้มัน
เหมือนพี่เวสป้าบอกอะพลังให้มัน
อีกนิดนึงเนี่ยมันจะสมบูรณ์มากเลย

ยังคงเส้นคงวาความเจ๋งเต้นยับ
พร้อมโชว์เด็ดๆจนกรรมการต่างขนานนามว่าเธอคนนี้

ดูอะเรายังแบบเพลิดเพลินกับโชว์ของน้องเลย
จะต้องได้คะแนนเยอะแน่ๆหนูพูดเลย
เปลี่ยนทันไหมอะร้องคนแรกได้ปะ
อย่างน้อยวันนี้เราก็แบบว่าทำเต็มที่แล้ว
แล้วก็ผลงานของเราก็ไม่ขี้เหร่
แล้วก็น่าจะได้คะแนนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
คะแนนของนิ้งที่เป็นตัวตั้งในแมตช์ดวลเดือดสามต่อหนึ่งนี้
จะสูงหรือต่ำไปดูกัน

นอกจากคำชมและคำติที่คณะกรรมการได้มีคอมเมนต์มาแล้ว
คะแนนพิเศษสามคะแนนถือว่าตั้งต้นไว้เยอะมาก
แต่ตอนนี้ต้องมาดูแล้วค่ะว่าคะแนนรวมของนิ้งจะได้เท่าไหร่
ขอดูคะแนนแรกนะคะที่พี่เวสป้าค่ะ
และคะแนนที่พี่เวสป้าให้กับนิ้ง

หกคะแนน

คะแนนที่คุณให้น้องนิ้งคือ
คะแนน

หรือว่าพี่นุ่งอาจจะให้ต่ำกว่าก็ลุ้นค่ะ
มาดูกันว่าคนแรกของกลุ่มนี้จะตั้งต้นไปที่เท่าไหร่ มาตรฐานจะ
สูงแค่ไหนนะคะ
สิบ แปด ว้าว แปด คะแนน รวมทั้งหมดที่นิ้งได้ไปคือห้าสิบ

สุดยอดครับ ดีใจด้วยครับ

ครับ ห้าสิบสาม คะแนน เกินคาดไหม

โอ้โห โชว์แรกของเรามันมันมันเหมือนแบบมันเกินคาด
คะแนนมันเป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับหนูมันสูงมากเลยค่ะ
เปิดประเดิมได้โคตรโหด ห้าสิบสาม คะแนน
งานนี้เข้าใกล้คำว่าแชมป์กลุ่มสองไปแบบเลิศๆ
ปล่อยให้โยเกิร์ตปูนิ่มขวัญผวาขนลุกชูชัน
กลับมาสู่การต่อสู้สุดดุเดือดแบบสามเอาหนึ่ง
กับการค้นหาเพชรยอดมงกุฎเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ที่จะคว้าตัวแชมป์กลุ่มไปครอง
เปิดสนามไปด้วยหนิงสาวมหัศจรรย์ที่โชว์ท่าไม้ตาย ร้องเต้นแบบ full option
จนคว้าคะแนนตั้งต้นไปได้สูงเฉียดฟ้าถึง ห้าสิบสาม คะแนน
แชมป์สายนี้มันก็น่าจะไม่ไกลมือเราสักเท่าไหร่ค่ะ
งานนี้ทำเอาสองสาวที่รอชกอย่างโยเกิร์ตปูนิ่มถึงกับขนลุกขนพอง
แต่เมื่อถึงเวลารบเธอก็พร้อมฟาด
เพราะนี่ถึงเวลาของสาวน้อยพราวเสน่ห์ตัวท็อปจากเมืองจันทบุรี
แอบมั่นใจนิดนึงค่ะว่าเพลงหนูก็น่าจะสู้น้องได้ค่ะ
มั่นใจเต็มร้อย เพื่อความฝันเดียวคือการสู้เพื่อรถที่กำลังจะถูกยึด
ที่หนูมารายการนี้ก็คือรายการนี้มีแจกรถค่ะ
แล้วหนูก็เลยแบบอยากได้มากแล้วก็เป็นรถในฝันของหนูเลยค่ะ
โยเกิร์ตก็ไม่หวั่นแล้วก็น่าจะชนะน้องนิ้งด้วย
ก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้ผลงานเธอจะแผลงฤทธิ์เดช
จนคว่ำนิ้งหงายกลับบ้านได้หรือไม่
เพลงอะไรเอ่ยที่จะจับมาในวันนี้
วันนี้เพลงแต่งงานกันเถอะค่ะ

เพราะว่าเพลงนี้จากที่พี่จิ้งหรีดขาวได้บอกรอบที่แล้วว่า
หนูอาจจะเข้าแบบทางของพี่หลิวค่ะ
ก็เลยเลือกมาเป็น เพลงนี้อีกของพี่หลิวเหมือนกันค่ะ ค่ะ

คะแนนเราจะเอาชนะนิ้งได้

ดูน้องเมื่อกี้แล้วก็

ซ้อมมาดีไม่ใช่เหรอ อืม

ก็เลยค่อนข้างที่จะกังวลนิดหน่อย
แต่วันนี้ต้องทำเต็มที่ที่ถามว่ามั่นใจไหม
เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีคะแนนพิเศษเลย

ต้องได้คะแนนเต็มๆจากคณะกรรมการทั้งสามท่านเลยนะ

แม้ว่าจะมีคะแนนร้องข้ามรุ่นเป็นศู
แต่นี่คืออาวุธเพลงที่เธอมั่นใจมากที่สุด
ว่ามันคือขีปนาวุธทำลายล้าง
สำหรับเพลงนี้นะคะที่เลือกมานะคะ

เพราะว่าสมัยก่อนที่แบบประกวดร้องเพลง
โยเกิร์ตได้เอามาซ้อมแล้วเอาไปใช้ประกวดเหมือนกัน

เธอจะทำผลงานได้ดีเหนือชั้น
จนสามารถทำลายสถิติสูงเฉียดฟ้า
ห้าสิบสาม คะแนนของนิ้งได้หรือไม่

จะทำยังไง
ไม่รู้ความไหนโดยไม่ต้องตอ
ว่ารักว่าชอบเธอมากแล้ว
ดิฉันจะทำยังไง
จะทำยังไงกันดี
ให้มีเพียงฉันแม้เธอ

จะทำยังไงดีนะ จะ
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ

ต่อ

จะทำยังไงกันดี
ให้มีเพียงฉันและเธอ

จะให้เธอเข้ามาใก
ไกล จะทำ
ไงดีนะ จ้อง
ตาและทราบความใน
จะทำยังไงยังไงให้เธ
เฉลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวีแววรักเปิด
เผยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย
คำตีลูกเซอร์ซึมเมอยังเคยพี่โทเอ้ยน่ารำคาญ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชาย
คาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน
ตะโกนก้องร้องขาน

กันแล้วยิ้ม
ให้ก็แล้ว
เห็นมีวีแววรักเปิด

หุ่นทรงก็เห็น

อซึมเมอยังเคยพี่
โอ้ยน่ารำคาญจะ
ยังไงดีนะ ให้เธอตอบ
รักฉันมา จะทำยังไงดี

ยยอมอายยอมให้ประจานตะโก
นก้องร้องขานจะลั่นบ้าน
อยากแต่งงานกับเธอ อยาก
งงานกับเธอ อยาก
งานกับเธอ ขอบคุณ

มาเต็มโอ้โห เจ้าบ่าวกำลังเดิน
ดินทางมาครับ ทะลุ มา ไกลเลยอะ
ทะลุสตูไปเลย ได้ยินแล้วเรียกมาเลยอะ โอ้โห ครับ เป็นเพลงสนุกที่
มันมีลูกเล่นอยู่ในนั้นมีลูกเอื้อ
อยู่ในนั้น จะจัดยังไงให้ ค่ะ

แต่ว่าถ้าเติมสำเนียงที่แบบ
เป็นสำเนียงแบบบ้านๆเข้าไป
อะมันจะเพราะมากนะครับแต่
ความน่ารักสนุกสนานนี่ไม่น้อย
อยหน้าน้องนิ้งเลยครับ นี่ขอบคุณ ค่ะพี่รุ่งเยี่ยมครับผม
แล้วเป็นยังไงคะพี่จิ้งหรีดคะกับเพลงนี้ของโยเกิร์ตค่ะ

ความรู้สึกว่า โยเกิร์ตใช้คำสั้น

นะเนี่ยแต่หนูห้วนเลยไปต่อเลย
แต่อันสองอะดีท่อนที่สองอะ
อยากแต่งานกับเธออยากแต่งานกับเธอ
อยากแต่งานกับเธออยากแต่งานกับเธอ
ข้างดีสำหรับพี่นะ ค่อนข้างดีค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ
ท่านสุดท้ายครับคุณเวสป้า ยิ่งร้อง

ยิ่งเต้นยิ่งดูดีเรียกว่าจะต้องพยายามหาจับผิดกันเลยทีเดียว
เพราะว่าแทบไม่มีนะครับ
ถ้าเป็นการเข้าห้องอัดจริงพี่จะให้ใส่จริตเข้าไปเพิ่ม
อย่างเช่นจะทำยังไงดีนะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าจะร้องหรือเต้นก็ดูน่ารัก
จนกรรมการถึงกับออกปากชมไม่หยุด
เรามั่นใจมากกับท่อนหลังว่าเราทำได้ดีมาก
เพราะว่าดันร้องได้ดันแบบแตะคีย์ถึง
แล้วก็ดันมีพลังขึ้นมาอีก
งานนี้มีสูสี เธอจะก้าวข้ามผ่าน ห้าสิบสาม คะแนนไปได้ไหม
หรือต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันที
ศึกหนักครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไป

ตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอดูคะแนนแรก ครับผม

คะแนนนี้จาก พี่รุ่งค่ะ มาดูว่าคะแนนแรกนี้พี่รุ่งจะให้มาเท่าไหร่เต็มยี่สิบคะแนนนะคะ สิบ เจ็ด คะแนน โอ้ สิบเจ็ดคะแนน ครับ
การท่านที่สองครับพี่เวสป้าคะแนนที่คุณให้

เกิดคือ สายแดนซ์ทั้งคู่เพลงเร็วทั้งคู่นะคะ สิบเจ็ด คะแนนโอ้โห นี่คือ สิบ เจ็ด คะแนน ค่อนข้างที่จะมั่นใจแหละ
ว่าแบบน่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้ไปสู้กับพี่ปูนิ่มค่ะ
ขอดูคะแนนที่พี่จิ้งหรีดให้กับโยเกิร์ตค่ะ
น่าลุ้นจริงๆนะคะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งกลับบ้านค่ะ

รวมทั้งหมดนะคะคือห้าสิบคะแนนค่ะ
ไม่พอนะครับสำหรับ ห้าสิบสาม คะแนนที่น้องนิ้งตั้งเอาไว้นะครับ
นี่จริงๆแล้วถ้าเทียบคะแนนจากคณะกรรมการคือเท่ากันเลย

ให้เท่ากันเลยแต่ว่าคะแนนที่แตกต่างคือคะแนนเพลงพิเศษ

ก็จะ เห็นถึงความ สำคัญของการเลือกเพลงนะครับ มีผล มากครับ
มาถึงในรอบนี้แล้วคะแนนข้ามรุ่นนี่มีผลสูงมากครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยคะแนนจะเบียดกันมากหนึ่งค่ะ
คะแนนที่มีผลมากๆบางทีมีแค่จุดห้านี่ก็มีผลแล้วฮะ
จริงด้วยเพราะว่ามีกรณีที่เคยให้จุดห้ามาแล้วนะคะ
คือต้องบอกว่ามาตรฐานการตัดสินจะเข้มข้นขึ้นไปอีก
แล้วก็นักสู้ที่อยู่ในรอบนี้ก็ล้วนแล้วแต่เก่งๆกันทั้งนั้นเลย

และแล้วก็ไม่สามารถก้าวผ่านสาวน้อยมหัศจรรย์นิ้งสุพรรษาไปได้
แม้โยเกิร์ตจะคว้าคะแนนจากกรรมการได้เท่ากัน
ได้คะแนนพิเศษที่ได้ศูนย์แต้ม
ทำให้เธอต้องแพ้คอตกกลับบ้านไปอย่างน่าเสียดาย
ขอบคุณคะแนนพิเศษของนิ้งมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าที่จริงแล้วคะแนนการร้องของเราสองคนเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ
แต่ว่านิ้งสามารถชนะเข้ามาได้ก็เพราะว่าคะแนนพิเศษนั่นเองนะคะ
ครั้งนี้ชัยชนะจะเป็นของเราค่ะ
ศึกสามเอาหนึ่งกำลังลุกเป็นไฟ
เพราะหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ขึ้นแท่นเป็นแชมป์ของกลุ่มสอง
ที่ไม่เพียงแต่เสียงร้อง แต่ยังวัดกันที่ลีลาที่เหนือชั้น
ได้โชว์ได้ฟังเสียงร้องเต็มๆจ้า
ผมดูเพลินมาก ไม่น้อยหน้าน้องนิ้งเลยครับ
ซึ่งงานนี้คู่ขี้สูสีกินกันไม่ลง
เพราะโยเกิร์ตและนิ้งคะแนนเท่ากัน
แต่ต้องมาแพ้ชนะกันด้วยคะแนนข้ามรุ่น
หนูก็ยังเชื่อว่าคะแนนพิเศษของหนู
น่าจะสามารถขย้ำพี่ปูนิ่มได้ค่ะ
งานนี้ว่าที่แชมป์กลุ่มยังตกอยู่ในมือของนิ้งสุพรรษา
รอบนี้นี่คือฟิตเต็มที่เลย

และตอนนี้ก็ถึงคิวสาวเท้าไฟ
ตัวแม่สายแดนซ์อย่างปูนิ่ม

ก็พีคจนกรรมการเอ่ยปากชมไม่หยุด

ถ้าเป็นอัดเสียงนี่แทบจะเที่ยวเดียวได้เลยนะ
คนคนนี้เยี่ยมครับ
ชี้ชะตานี้เธอจึงขอตั้งเป้าไว้ว่า

ไม่ธรรมดาแน่ๆรอบเนี้ยมันก็ต้องวัดกันค่ะ
จะปังหรือพัง ไปลุ้นกัน
วันนี้ก็ใส่ชุดแบบนี้มานะคะ สีนี้มา
ชื่อเพลงก็ต้องเกี่ยวกับสีทองนิดนึง

มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ค่ะ
ยอดครับเพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
คุณมีคะแนนพิเศษอยู่ในมือ สอง คะแน นนี่ สองคะแนน อะ
ยังมั่นคงในฐานทัพของตัวเอง
เลือกเพลงจ๊ะนงผณีมายั่วๆบทๆให้กรรมการต้องหลง

ต้องเลือกเพลงที่มันตรงกับร่องเสียงเรา
แล้วก็ตรงกับจริตของเราอะค่ะ
แต่มันจะพอแซบซูซ่าซัดกับโชว์ของนิ้งได้ไหม

หนูก็ยังเชื่อว่าคะแนนพิเศษของหนู
น่าจะสามารถขย้ำพี่ปูนิ่มได้ค่ะ

ถ้าคบกับใครแล้วดีโคตาระจะมีความสุข
คบแล้วไม่เป็นทุกข์ก็จะโง่เลิกทำไม
ที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแฟนโคโคได
แอบกินลับหลังอยู่ได้หาเศษหาเลยไม่เคยพอ
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้าง
เหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่
ไปต่ออยู่กับเพื่อนก็คงได้หนี
เงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอ
แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่ป๋าไม่ใช่พ่อ
ไม่ง้อไม่เปลืองน้ำลา
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว
ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ
ถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัว
แล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัว
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว
มีผัวก็ได้
แน่ใจแล้วเหรอ ให้ลองนึกอะ
วันใดขาดผัวจะรู้สึกอะ
ยิ่งตอนจะนอนโอ้ยยิ่งตอนดึกน่ะ
อารมณ์มันชวนให้คิดลึกนะ
เวลาที่แฟนนะมาชิจะ
โอ้ยเอาผัวพันนัวเนี่ยมันดีนะ
แน่ใจแล้วเหรอฮะน้องจ๋า
เจว่ามีผัวดีกว่านะ
เชื่อเจสิ เจเคยมี
เทวดี เทวดีนะ
เหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่อ
อยู่กับเพื่อนกับฝูงได้มีเงินทอง

แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อไม่ง้อให้เปลืองน้ำลา
มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะ ไม่หรอกนะ
ถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัว
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะ ไม่หรอกนะ
ถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัว
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ โอ้ ฟาด มากแม่ โอ้ ดิ

ไงโล่งแล้วสบายได้ปลดปล่อยแล้ว
เยี่ยมเลยครับ เสียงดีร้องคมนะครับ
แทบไม่มีจุดให้ติเลยเหมือนกันนะครับพยายามพยายามจับผิดอยู่ นะครับ
ถ้าจะมีก็มีช่วงผ่อนอาจจะว่าพอเต้นเต้นแล้วนิดนิดนึงแค่นั้นตอนหลัง
จะมีลดน้ำหนักเสียงลงบ้างแค่นั้นเองนอกนั้นดีหมดครับ
พอพี่บอกว่าต้องลดเสียงคือลดลดในที่นี้
พี่ว่าต้องลดเสียงแหลม มันมีแหลมขึ้นมาคำแรกขึ้นมาเลย
มันมันจะแหลมไปนิดนึงถามว่าจังหวะดีไหมจังหวะดี
ก็ขนาดเร็วยังสับได้ขนาดเนี้ยถือว่าร้องได้ดีได้ดีเลย
แต่นิดๆหน่อยๆวันนี้นะคะถือว่าเยี่ยมจ้ะ
ครับ หนักครับ แต่ตอนนี้คือพี่รุ่งเป็นไงคะ
หนักเลยล่ะ ที่บอกหนักนี่เพราะต้องไปเปรียบเทียบ
ทางนี้แบบรสเผ็ดจัดจ้าน ทางนู้นแบบกลมกล่อมละมุนค่ะ
มีเสน่ห์อะไรแฝงเอ่อมีมีเสน่ห์อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ปูนิ่มเนี่ยเขาจิกคำในตรงนี้ชัดเจนเพลงเร็วสนุกจิกคำจังหวะได้
คือมันยากนะ มันยากแล้วทำได้ เนี่ย มันก็เลยหนักไง
ไม่ใช่หนักอะไรนะหนักคณะกรรมการ แล้วค่ะตอนนี้หนัก กรรมการ

หนักเลยค่ะ ขอบคุณ มากคณะกรรมการ เยี่ยมครับ
เรียกว่ากวาดคำชมไปได้เพียบ
สำหรับโชว์ของปูนิ่มที่แซ่บเผ็ดแถมคมกริบยังหาที่ติไม่ได้
สมคำล่ำลือแล้วก็สมแบบระดับแชมป์มาจากหลาย ๆ เวที
คำติชมมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
คะแนนนี่แหละ คือจะวัดเลยว่าเราได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อ
คืออย่างน้อยคือเราต้องมาวัดกันที่คะแนน
งานนี้กรรมการถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียว
เพราะสองสาวต่างมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
ใครกันแน่ที่จะคว้าแชมป์กลุ่มสองไปได้ครอบครอง
ไปรู้ผลดวลเดือดพร้อมกันณบัดนี้
ตอนนี้นะคะปูนิ่มเองมีคะแนนพิเศษนะคะ
จากเพลงที่เลือกไว้อยู่สองคะแนนด้วยกัน
คะแนนในตอนนี้มาลุ้นคะแนนแรกกันเลยดีกว่าค่ะที่พี่ จิ้งหรีด
ค่ะ คะแนนที่พี่จิ้งหรีดจะให้กับปูนิ่มนั้นนะคะจะเป็นเท่าไหร่ สิบ เจ็ด คะแนน โอ้โห เจ็ด คะแนน เอาละครับ

สวยแล้วละครับ มาต่อกัน สูสีจริงๆ
มาต่อเลยนะครับกับกรรมการท่านที่สองครับ
พี่รุ่งสุริยาครับคะแนนที่คุณให้คุณปูนิ่ม

พี่รุ่งมีสีหน้าที่หนักใจอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สิบเจ็ด

โอ้ เอาอีกแล้วอยู่ในสภาวะที่เทียบจากคณะกรรมการคือหมัดต่อหมัดอีกแล้ว

ลุ้นคะแนนสุดท้ายนี้กันกับพี่เวสป้า
คะแนนที่ให้กับปูนิ่มคือ

หากปูนิ่มทำได้มากกว่า สิบเจ็ด คะแนน
จะส่งให้เธอปิดเกมครั้งนี้สำเร็จ

และส่งสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างนิ้งกลับบ้านทันที
ก็ลุ้นมากเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมด
เราสามารถเป็นแชมป์ก็ได้ หรือสามารถแพ้ก็ได้
ถ้าเกิดยังมีแต้มบุญหลงเหลืออยู่บ้าง
เปอร์เซ็นต์ นี่คืออาจจะชนะ
ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัย
ไปลุ้นพร้อมกันณบัดนี้
คะแนนที่ให้กับปูนิ่มคือ อุ้ยบีบหัวใจ คะแนนสุดท้ายนี้ เท่าไหร่คะ?

โอ้โหแชมป์ของเรา

โอ้โหข้างบนเครียดจนแบบจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย

ผมจะให้คะแนนเพลงเร็วใครได้สูงขนาดนี้
ต้องยอมรับว่าเขาหาจุดติแทบไม่ได้เลยจริงๆ
ถ้าวัดกัน นิ้งลองไปดูนะครับว่า

แชมป์กลุ่มของเราครับคุณปูนิ่ม
ยอด
ของตัวแม่รุ่นใหญ่สายแดนซ์อย่างปูนิ่ม
ที่ขึ้นแทนแชมป์ของกลุ่มที่สองอย่างสมศักดิ์ศรี

รอดตายแบบหวุดหวิดมาก
แต่การต่อสู้แบบตะลุมบอลนี้ยังไม่หมด
เหลืออีกสามสายสามสไตล์

เคยสัญญา เรือ ใครกันแน่ที่จะร่วง

ห้ามพลาดในร้องข้ามรุ่น ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง